ดูเรื่องทะเลาะวิวาทนะคะของกาดร้านอาหารดังย่านสะพานใหม่ สิบสาม คนค่ะ
รุมกระทืบแล้วก็ยังชกต่อยลูกค้าที่มาเที่ยวที่ร้านสามคนจนสลบช่วงตีสองที่ผ่านมานะคะ
วันนี้ทั้งสองฝ่ายเข้าพบตำรวจแล้วแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย

กราบท่าน คิดยังไงคิดยังไง
สภาพชายสามคนที่นอนแน่นิ่งหลังถูกกาดนับสิบของร้านอาหารดังย่านสะพานใหม่รุมทำร้าย
บริเวณซุ้มป้ายทางเข้าร้านทั้งเตะต่อยกระทืบ
โดยคนที่ใส่เสื้อสีเทาอ่อนถูกทำร้ายกลางถนน

ขณะที่ชายอีกสองคนนอนสลบอยู่ข้าง
แม้จะมีกาดด้วยกันคอยห้ามแต่ก็ยังไม่ยอมหยุด
คนที่ถ่ายคลิปไว้ต่างร้องด้วยความตกใจและสงสารคนที่ถูกทำร้าย
บอกว่ากาดไม่น่าทำกันแบบนี้
คนเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นตำรวจสองนายและรอปภหนึ่งคน
วันนี้เข้าให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
โดยสิบตำรวจเอกเอกวัตรแก้วปีลาสังกัดตำรวจทางหลวงชนบุรี
หนึ่งในคนเจ็บที่ถูกทำร้ายกลางถนนแล้วลากไปข้างทาง
มีบาดแผลที่หัวเอามือจับที่ชายโครงตลอดเวลา
โดยตอนที่เข้าไปให้ปากคำและลงจากโรงพัก

เจ้าตัวก็ไม่ได้ตอบคำถามสื่อกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ขณะที่กลุ่มกาดที่รุมทำร้ายลูกค้าในร้าน

โดยมีหัวหน้ากาดของร้านเข้าให้ปากคำด้วย
เจ้าตัวเผยว่าก่อนเกิดเหตุตำรวจคนเจ็บมีอาการมึนเมา

แต่ตำรวจได้ใช้ศอกกระแทกหน้าลูกน้อง
ทำให้กาดคนอื่นเข้ามารุมจนเกิดชุลมุนกันขึ้น
อยากขอโทษสังคมที่ทำให้เกิดภาพลักษณ์รุนแรงออกไป

เพราะภาพมันออกไปพวกผมทำเกินกว่าเหตุ
จริงแล้วผม ไม่ได้ตั้งใจทำอย่างนั้นเลยครับ
คือเจตนาของพี่แค่ระงับเหตุ ใช่ครับ
จังหวะปะทะกันเนี่ยมันเกิดจากทางฝ่าย
คู่กรณีของเราสอกมาใส่กลุ่มกาดหรือเปล่า ใช่ครับ
เหรอเราโดนกระทำก่อนว่างั้น ใช่ครับ
แล้วจากนั้นมันก็เกิดเหตุชุลมุน ใช่ครับ
ตัวน้องที่โดนศอกฟันที่หน้าที่กระแทกที่หน้า

เป็นตัวเพื่อนตัวน้องเขายังไม่ทันได้ตอบโต้
ผู้จัดการร้านก็ยอมรับว่าคนของตนทำเกินกว่าเหตุ
หลังจากนี้จะเยียวยาผู้เสียหายโดยจะเจรจากันก่อน
สำหรับกาดชุดนี้ทำงานที่ร้านมาประมาณหกปี
เป็นชุดเจรจาไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้
หลังเกิดเหตุจะพักงานกาดชุดนี้ไปก่อน
แล้วหาชุดใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทน
พร้อมขอโทษที่ทำให้เกิดเหตุการณ์รุนแรง
รับปากจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกแน่นอน
จากการสอบปากคำทั้งสองฝ่ายทราบว่า
กลุ่มของผู้บาดเจ็บจำนวนสามคน
ได้เข้าไปใช้บริการที่ร้านจนเมา
และสาดน้ำไปที่โต๊ะลูกค้าผู้มาใช้บริการโต๊ะข้าง

ของร้านได้เชิญตัวออกมาคุยกันหน้าร้าน

ก่อนจะกลับกาดของร้านได้เดินตามกลุ่มผู้เจ็บไปที่รถ
และเคาะกระจกให้มาคุยกันอีกครั้ง
เป็นเหตุให้เกิดการชกต่อยกันขึ้น
กลุ่มกาดที่มีมากกว่าทำร้ายกลุ่มคนเจ็บจนหมดสติ
แล้วหนีไปก่อนเข้ามอบตัว
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจ
ซึ่งผู้ก่อเหตุให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน